เรื่องนี้ก็น่ากลัวพอกันค่ะผู้หญิงเดินกลับบ้านคนเดียว
แล้วก็มีผู้ชายเดินตามไม่ได้เดินตามอย่างเดียวด้วยนะคะ
พยายามตามอย่างกระชั้นชิดแล้วก็ถ่ายคลิปของเธอด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นเราเจอแบบนี้ดิฉันว่าใครเจอก็กลัวค่ะ
ผู้หญิงมีเรื่องต้องกลัวเยอะนะคะแล้วผู้ชายเดินตามอะค่ะเธอก็สังเกตนะว่า
ทำไมตามมาไม่หยุดเลยตามใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วก็

ด้วยนะคะน้องเนี่ยเขารู้ตัวนะคะก็รีบวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นอาคารไปนะคะ
ผู้ชายคนนี้ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำเป็นยกโทรศัพท์ขึ้นมาคุย
เนี่ยค่ะเขาเริ่มเขารู้ตัวแล้วว่ามีคนตามเข้ามาแบบนี้มีถือโทรศัพท์มาด้วยนะคะ ครับ
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกเนี่ยโพสต์เอาไว้ถึงสามคลิปด้วยกันนะคะ
เตือนให้ระวังภัยกันเพราะว่าเธอถูกผู้ชายที่เธอไม่รู้จักเนี่ยเร่งเท้าเข้าเข้าห้องไปแล้ว
ขึ้นตึกไปเลยเนี่ยผู้ชายก็ทำทีเป็นวกกลับวกกลับไปเลยอะ วกกลับไปเลยนะคะ
เนี่ยค่ะตามมาตั้งแต่ แมคโครจรัญสนิทวงศ์ถึงวัดระคังตามไปที่จอดรถตามแบบกระชั้นชิดนะคะ
หญิงสาวในคลิปเนี่ยผู้โพสต์เขาบอกว่าเป็นรุ่นน้องในที่ทำงานนะคะ
ซึ่งพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากในลักษณะที่ว่ามันดูน่าอันตรายมากๆนะคะ
เพราะเนี่ยไม่ใช่ดึกดื่นค่ำคืนเลยนี่กลางวันแสก
บางคนบอกว่าในคลิปนี้เห็นหน้าชัดเลยนะคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาเข้ามาบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครต้องการอะไรนะคะ
เพราะน้องเนี่ยทั้งวิ่งทั้งเดินร้องไห้ด้วยนะคะ
กลัวมากกับเหตุการณ์แบบนี้เพราะเดินตามแบบระยะกระชั้นชิดเลยนะคะ
ก็เนี่ยค่ะในโลกออนไลน์ก็เรียกร้องให้ตำรวจช่วยมาดูแลหญิงสาวคนนี้ด้วย
เพราะว่า ในลักษณะแบบนี้คือเธอถูกคุกคามนะคะ
ไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันและรุนแรงขึ้นหรือไม่นะคะ
เนี่ยค่ะ ตามมาถึงที่พักเลยค่ะ